ดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับคดีที่เมื่อห้าวันก่อน
ตำรวจไปพบศพของนักศึกษาปวชคนหนึ่งที่ถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งอยู่ในน้ำ
ตอนแรกก็สงสัยกันว่าอาจจะเป็นเรื่องของคู่อริหรือเปล่าเพราะผู้ตายหน้าตาดี
สุดท้ายปรากฏว่าเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะ
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสายตำรวจ
ก็เลยถูกฆ่าทิ้งน้ำค่ะ
บรรยากาศที่บ้านในตำบลทุ่งตะไครในอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
ก็เป็นที่ตั้งศพของนายไกรสอนสุธานีหรือว่าน้องกล้า

ก็มีทั้งอาจารย์แล้วก็เพื่อนรวมถึงชาวบ้าน

ทำกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องค่ะ

ตอนนี้รู้แล้วว่าตำรวจจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว

เป็นเยาวชนอายุสิบหกปีเหมือนกัน
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะ
แถมยังเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก

ตำรวจบอกว่าจับตัวคนร้ายได้แล้ว
แล้วบอกว่าคนร้ายรับสารภาพว่าก่อเหตุคนเดียว

มีรอยฟกช้ำหลายต่อหลายจุด
ก่อนที่จะถูกเจาะยิงจนตาย
มันต้องเป็นการถูกกระทืบทำร้ายร่างกายก่อน
ใช่พ่อบอกว่ามันคือการรุมทำร้ายแน่นอน

ถ้ายังจับตัวผู้ต้องหาได้ไม่หมด
คลี่คลายคดีให้เกิดความชัดเจนได้ไม่หมด

เหตุการณ์นี้ยังไงก็ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง

ไม่มีทางที่ผู้ต้องหาจะลงมือเพียงคนเดียว
อย่างน้อยเลยเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าสองหรือสามคนค่ะ
ทีนี้ทางแฟนสาวของน้องกล้า

คือประเด็นเนี่ยนะนี่น้องเขาสันนิษฐานนะ
ว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ค่ะ

เพื่อนร่วมแก๊งของผู้ต้องหาเนี่ย
ถูกตำรวจจับในคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติด

เรื่องนี้พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย

ผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าก่อเหตุคนเดียว

เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไปนะคะ
แล้วก็ต้องรอสอบประคำเพื่อนซึ่งเป็นคนขับรถไปส่งน้องเนี่ยที่บริเวณ หน้าวัด
ใช่ เหมือนลวงกันไปหรือเปล่าเป็นนกต่อหรือเปล่า แล้วก็น้องก็หายไป
อันนี้ก็ต้องสืบสวนขยายผลกันต่อไปก่อนนะคะ